โดยเฉพาะพิธีปิดที่มีการส่งต่อการเป็นเจ้าภาพให้กับกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นที่ก็สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก
ซึ่งนี่ก็ทำให้หลายคนคาดหวังเอาไว้มากว่าโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้า ญี่ปุ่นจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทั่วโลกกับโอลิมปิกแห่งอนาคตที่ทันสมัย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็น
จากพิธีปิดกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้
เมื่อนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น

ตัวละครจากเกมชื่อดังของค่ายนินเทนโด
ออกมาจากท่อสีเขียวเพื่อรับช่วงต่อ
การที่กรุงโตเกียวจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา
แห่งมวลมนุษยชาติในอีกสี่ปีข้างหน้า
สร้างเสียงฮือฮาดังกึกกล้องไปทั่วสนาม
และยังถูกพูดถึงจากคนทั้งโลก
ความคิดสร้างสรรค์ที่ญี่ปุ่นเลือกเอาซุปเปอร์มาริโอ
และตัวการ์ตูนชื่อดังอื่นมาประกอบการแสดงนี้
ประกอบกับภาพลักษณ์ของการเป็นเมืองที่ทันสมัย
สะอาด และมีอัตราเกิดเหตุอาชญากรรมที่ค่อนข้างต่ำ
ทำให้ทุกคนต่างใจจดจ่อกับความแปลกใหม่
ญี่ปุ่นเตรียมมอบให้นักกีฬา

ในการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สี่ ปีข้างหน้า
ความสะดวกสบายในการเดินทางเป็นสิ่งหนึ่ง
ทุกคนนึกถึงเมื่อเดินทางไปญี่ปุ่น
แต่แม้จะมีชื่อเสียงในด้านนี้อยู่แล้ว
ญี่ปุ่นก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งมวลชนอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ทันกับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
ในอีกสี่ปีต่อจากนี้
เพื่อรองรับทัพนักกีฬาและชาวต่างชาติ
ที่จะเข้ามาแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
และพาราลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ แล้ว
ทั้งในด้านอุปกรณ์และการให้บริการ
เทคโนโลยียังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเมื่อนึกถึงญี่ปุ่น
โนโลยียังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเมื่อนึกถึงญี่ปุ่น
หุ่นยนต์ที่แม้จะดูจากมุมไหนก็ไม่เหมือนมนุษย์
แต่ผู้พัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ยืนยันว่า
ความชันฉลาดของมันสามารถดูแลและสื่อสารกับลูกค้าได้
ไม่ต่างจากพนักงานทั่วไปที่เป็นคน
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวที่ต่างชื่นชม
พร้อมกับทึ่งกับความสามารถของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้
เทคโนโลยีแบบฉบับญี่ปุ่นยังปรากฏให้เห็นแม้ตามข้างทาง
ตู้กดน้ำอัตโนมัติตู้นี้
แม้จะขายเครื่องดื่มธรรมดาทั่วไป
แต่ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สี่สิบเจ็ด นิ้ว
รวมทั้งกล้องและเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งในตู้
ทำให้ตู้สี่เหลี่ยมตู้นี้สามารถแนะนำสินค้า

โดยอาศัยฐานข้อมูลความชอบของคนแต่ละเพศ
และช่วงอายุที่แตกต่างกัน
ซึ่งการเป็นเจ้าแห่งการพัฒนาเทคโนโลยีใบใหม่แบบนี้นี่เอง
ที่ทำให้หลายคนหวังว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้า

ที่ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมาใช้ในช่วงโอลิมปิก

ก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์สำคัญของญี่ปุ่น
เช่นบรรยากาศภายในวัดโทไดจิแห่งนี้

ขณะเดียวกันพิธีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
อย่างการทำความสะอาดองค์พระประธาน

ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

แต่สำหรับการเป็นเจ้าภาพมหากรรมกีฬา

อย่างโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้า
คาดหวังกับญี่ปุ่นไกลกว่านั้น
เช่นชาวศรีลังกาที่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของโอลิมปิก
ในนครริโอเดอร์จาเนโรของบราซิลในปีนี้
ก็ยอมรับว่าเธอหวังไว้มากกับญี่ปุ่น
เพราะญี่ปุ่นถูกจัดให้อยู่ในประเทศพัฒนาแล้ว
เทคโนโลยีวัฒนธรรมไปจนถึงความสะดวกสบายและความสะอาด
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยเมื่อนึกถึงญี่ปุ่น
ซึ่งทุกคนก็ยังเชื่อว่าญี่ปุ่นจะมีอะไรอีกหลายอย่าง
สร้างความประหลาดใจให้กับทัพนักกีฬา
และนักท่องเที่ยวในการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกครั้งต่อไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ดูจากเสียงตอบรับจากสื่อโซเชียลมีเดียในวันนี้หลังจากพิธีปิดแล้ว
ก็คาดว่าอีกสิบปีข้างหน้า
จะต้องมีคนไทยนะครับที่ได้เดินทางไปเชียร์โอลิมปิกเป็นจำนวนมากเป็นแน่
หลายคนก็บอกนะครับว่าอาจจะอยากจะให้ประเทศญี่ปุ่นนั้นใช้หุ่นยนต์
แทนคนแสดงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดหรือว่าพิธีปิดนะครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าญี่ปุ่นจะทำตาม
ที่หลายคนได้คาดหวังเอาไว้หรือไม่
คนไทยก็มีความภาคภูมิใจกับ หก เหรียญทั้งหมด
ที่ได้มาจากนักกีฬาทั้งยกน้ำหนักแล้วก็เทควันโด
เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน แล้วก็ สอง เหรียญทองแดงนะครับ
ซึ่งก็เป็นความคาดหวังว่าอีกสี่ปีข้างหน้า
เราน่าจะได้มีสถิติที่ดีขึ้นกว่านี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ